ปูหลุดถังถังที่เขากำลังขายอาหารทะเลอยู่นะครับ
ปูมันเดินเดินไปกลางถนน
ปรากฏว่ามีคุณลุงคนหนึ่งขี่สกุตเตอร์มา
คว้าปูกลับบ้านไปเฉยเลย
โดยไม่เอาปูมาคืนเจ้าของร้านเขานะฮะ
มีคนหยิบปูไปนะคะ นี่ไปแล้ว

ลุงลุงเอาปูหนูมาคืนก่อนปูไปแล้ว

คือเพจพัทยาทอล์กแชร์คลิปวีดีโอสั้นนี้ไว้นะครับ
แต่คนเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เยอะเลย
แล้วบอกว่าคุณลุงขี่สกุตเตอร์ไฟฟ้ามา
มาจับปูทะเลของร้านยูนิพราวซีฟู้ด

หนึ่งตัวเอ๊ะหรือปูมันหนีบมือลุงไป

คือลุงไม่ได้ตั้งใจจะหยิบไปมันหนีบหรือเปล่านะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สามธันวาคมนะฮะ

บอกว่าวันนั้นเจ้าปูสนตัวนี้นะเป็นปูดำฮะ
มันก็หลุดออกไปจากกล่องโฟมมันออกไปเที่ยวตรงกลางถนนเลย
แต่ลุงขี่สกุตเตอร์ผ่านมาก็หยุดรถแป๊บหนึ่งมองปูแป๊บหนึ่ง

ตอนแรกเจ้าของร้านคิดว่าปูคิดว่าปูคิดว่าลุงจะเก็บปูมาคืน
เพราะปกติปูที่ร้านมันก็หลุดบ่อยปูมันสน
คนอื่นก็เก็บมาคืนแต่แล้วเอ้าลุงเก็บติดมือไปเฉยเลยนะฮะ
แล้วปรากฏว่าตอนที่นักข่าวกำลังคุยกับเจ้าของร้านนะ
คุณผู้ชมนักข่าวแพนกล้องไปเจอพอดี
คุณลุงขี่สกุตเตอร์ผ่านมาที่หน้าร้านตรงนี้

ทุกคนพยายามตะโกนเรียกลุงแม้กระทั่งนักข่าวของเรา

ลุงอยากรู้ว่าเมื่อวานลุงเอาปูไปไหน
แต่ลุงไม่สนใจบิดสกูตเตอร์หนีครับ
เมื่อวานลุงไปกับปูวันนี้ลุงไปเดี่ยว
แต่ลุงไม่สนใจเลยไม่ฟังเลยนะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าปกติคุณลุงจะขี่สกุตเตอร์

ควักแบงค์พันธุ์มาจ่ายตลอดเลย

ลุงคงหวังดีเอาเจ้าปูไปปล่อยทะเลนู่นนะฮะ
บางคนถึงขั้นตั้งชื่อคลิปนี้ว่า

บอกว่าเจ้าชายสกุตเตอร์ตอนปูหนูอยู่ไหน

เห็นไหมเดี๋ยวนี้คลิปสั้น
อาจจะติดมือไปหรือว่าหนีบไปหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะ ใช่ปูเออ
ลุงอาจจะแค่เก็บมามันหนีบ